แถวย่านดอนเมืองก็จะมีสินค้าต่าง
ราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป

ใช่ ที่พักอาศัยเจ๊เล้งก็ทำเหมือนกันนะครับ

ผ่านไปผ่านมาแถวดอนเมืองจะเจออยู่นะครับ
เป็นแหล่งจำหน่ายเครื่องสำอางแล้วก็สินค้านำเข้าจากต่างประเทศ
เป็นธุรกิจหลักของเจ๊เล้งเลยก็ว่าได้
จุดขายของที่นี่ก็คือราคาถูกมาก
เมื่อเทียบกับห้างสรรพสินค้าที่มีอยู่ในเมืองไทย
ปัจจุบันเนี่ยขยายช่องทางการขายให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น

รวมทั้งยังขายส่งไปยังตลาดอาเซียน
ทั้งลาวเวียดนามกัมพูชาพม่าด้วย

บนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ บริเวณลาดกระบังอ่อนนุช
เป็นอาคารสูง สี่ ชั้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด อาคาร

คาดว่าก่อสร้างแล้วเสร็จช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย
รวมทั้งโครงการต่อเนื่องในทำเลลาดกระบังนะครับ สองร้อย ไร่

คาดว่าลงทุนรูปแบบคอมเพล็กซ์
หรืออาคารพาณิชย์ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา
ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทต่อยูนิต

ทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ชัดเจนนะครับ

มูลค่ารวมแบบตัวเลขชัด

แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งผู้สื่อข่าวเคยถามเจ๊เล้ง

ได้แต่พยักหน้าก็เลยตีความว่า
หมื่นล้านเนี่ยเจ๊เล้งน่าจะแตะตัวเลขนั้นแล้วนะครับ